ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวชาวกัมพูชาสองคน
พายเรือเล่นนะครับในอ่างเก็บน้ำที่สะแก้ว
แล้วในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีต้นตะเคียนอยู่นะครับ
อยู่ดีเนี่ยเธอบอกว่าเหมือนกับมีคนเรียกให้กระโดดลงไปในน้ำ
ลงไปจริงนะฮะกระโดดลงไปจริงนะครับ
ต้องไปช่วยกันขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับพาขึ้นมาได้นะครับ เสื้อสีชมพูที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวกัมพูชานะครับเธอบอกว่า
ตอนที่พายเรืออยู่ในอ่างเก็บ
น้ำท่ากระบากที่จังหวัดสะแก้วเนี่ยเหมือนกับมีคน เรียกมีเสียงผู้หญิงเรียกบอกว่าให้กระโดดลงมาในน้ำ
นี่ฮะแล้วกระโดดลงไปจริงนะครับโอ้โหนี่ฮะ ทำให้ตอนนั้นน่ะจังหวะที่จะกระโดดเนี่ยเรือล่มด้วยนะครับ
แล้วก็จมลงไปใต้น้ำอ่างเก็บน้ำท่ากระบากอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ตอนนั้นก็โชคดีที่มีคนเห็นเหตุการณ์นะครับทีมกู้ภัยก็เลยมาช่วยกันนะครับทีมกู้ภัยทางน้ำระดมกำลังไป
เหลือขึ้นจากเรือมาได้ทั้งสองคนนะครับสภาพคือไม่ได้สติแล้วหมดเรี่ยวแรงแล้วนะครับ รีบนำตัวขึ้นฝั่งปฐมพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
หลังจากช่วยเหลือได้เนี่ยอาการตื่นตกใจทั้งคู่ สาวชาวกัมพูชาบอกว่าที่กระโดดลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนที่พายเรืออยู่เนี่ยผ่านต่อตะเคียนกลางอ่างเก็บน้ำ
ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกให้กระโดดลงไปในน้ำ
ก็เลยลงไปฮะกระโดดลงไปทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นกันเลยนะครับ
ตอนนั้นบอกว่าบังคับตัวเองไม่ได้ ร่างกายอยู่ดีๆมันกระโดดลงไปในน้ำเอง
ตอนนั้น ไม่รู้เหมือนกันอะไปถึงนั้น อยากกระโดดน้ำเลยอะ ไม่เมาค่ะหนูไม่ได้เพราะว่าหนูไม่สบายหนูเป็นหวัดอยู่แล้วก็ กินเหล้าไม่ได้ กินแค่โค้กค่ะ อยากกระโดดน้ำเราเมาหรือเปล่า อืม อืม เออเพราะ
โดดน้ำแล้วเรือมันก็เอียงใช่ไหม
เขาช่วยลูกเขาค่ะคือรู้ช่วยลูก
แล้วเรือล่มได้ยังไงครับเรือล่มได้ยังไง
มาเลยค่ะ คือหนูมันช่วยหนูมาทางนี้ พอช่วยหนูก็มันเอียงมาเลย อืมอืม อ๋อเพื่อนมาช่วยแล้วแล้วเอียงแล้วก็ล่ม อ่าอ่าโอเค โอ เคโชคดีแล้วล่ะ ล้มทั้งสองคนเลยค่ะ มันตกใจ มาก คิดว่าตัวไม่หลอดนะ

เพื่อนอีกคนพยายามจะช่วยเรือเลยเอียงเลยลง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
เทียนกลางน้ำบอกว่าต้องการขอเข้ามา เพราะไม่รู้ว่าตอนที่เธอปั่นเรือผ่านไปแล้วเนี่ย
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าไปคิดหรือไปทำอะไรยังไงที่เป็นการลบหลู่หรือเปล่าอยู่ดีถึงได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกให้กระโดดลงไปในน้ำ
แล้วเรือก็ล่มเพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกจากพื้นที่ไปเนี่ย
ขอไปขอเข้ามาหน่อยนะฮะจะเห็นว่ามีผ้าแพร่สีต่างเนี่ยมาผูกเอาไว้ด้วยนะครับ
ดอกไม้ทูบเทียนก็เอาไปจุดเพื่อจะขอเข้ามา ต่อต้นตะเคียนกลางน้ำตรงนี้นะครับ อืมค่ะ